ไปกันเลยที่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอยู่แซ่บ โอ้โหร้านนะตั้งอยู่ที่หลัง
มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะคะร้านนี้จะเรียกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวขวัญใจนักศึกษาก็ว่าได้นะคุณ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยรสชาติเด็ดอร่อยกลมกล่อมมากคุณดูนี่บรรดานักศึกษาเขามาลวกเส้นกันเองก็มี
โอ้โหขายดีขายดิบขนาดนั้น ชามใหญ่บิ๊กเบิ้มเส้นล้นแน่นมากจัดเต็มมาก
คือลูกค้าสามารถหยิบทุกอย่างใส่ในชามได้เอง
ไม่ว่าจะเป็นเส้นเอ่ยผักหมูไก่ลูกชิ้นเครื่องเคียงต่าง

ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ราคาก็คือจ่ายแบบเหมา

ชามละห้าสิบบาทเนี่ยคุณจะตักลูกชิ้นสองทัพพีแบบน้องเขาอย่างนี้

แต่ว่าใส่ถุงกลับบ้านไม่ได้

ได้ถ้าพออยากทานแค่ไหนใส่ไปเลยนะคะ
ลูกค้าก็เลยติดอกติดใจไม่ใช่แค่ความเยอะแล้วก็แบบตักได้เองนะ
แต่ว่าเขารสชาติอร่อยด้วยนะคะ
คืออยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเจ้าของร้านเนี่ย
ถึงได้ทำก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ที่ราคาถูกแบบนี้
เจ้าของร้านก็คือพี่อ้วนหรือว่าคุณธนากรเนี่ย

ต้องการที่จะให้นักศึกษาแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้
ได้ทานอาหารที่มันอร่อยแล้วก็มีคุณภาพในปริมาณแบบไม่อั้น
และในราคาที่มันไม่แพง
ก็เลยขายเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ของทุกอย่างที่ทางร้านเลือกมา
ก็จะใช้วัตถุดิบที่นำมาทำแบบสดใหม่ทุกวันนะคะ
ไม่ได้เป็นของแบบค้างนะคะ
ลูกค้าที่จะไม่ได้กินของลูกค้าจะไม่ได้กินของที่แช่แข็งหรือค้างคืนแน่นอน
เพราะฉะนั้นไว้ใจได้เลยว่าอิ่มอร่อยแบบมีคุณภาพค่ะ

สิคะคุณไม่ได้มีแต่เมนูก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะ
ทางร้านเขามีเมนูอื่นเอาไว้บริการด้วย
มีทั้งข้าวขาหมูแบบนี้
มีข้าวหมูทอดไก่ทอดด้วยนะคะ
แล้วราคาขายเนี่ยก็ไม่แพงเหมือนกัน
บาทแบบแน่นชามและแน่นจานแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดบางคนเขาบอกว่ามากันเป็นกลุ่มแล้วเพื่อนบอกว่าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินข้าวขาหมูกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวขาหมูร้านเดียวกันได้เลย

สั่งข้าวได้สั่งก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ
ราคาก็สบายกระเป๋านักศึกษาทานได้ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะมาลองความอร่อยแบบไม่อั้นแบบจุกเลย
ไปกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวยูแซ่บ
ตั้งอยู่หลังมหาวิทยาลัยนเรศวร
เปิดขายทุกวันนะคะตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามทุ่ม
หรือขายจนกว่าของจะหมด
ง่ายสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลย
แต่บอกเลยว่าหาไม่ยากไม่เชื่อถามคุณชนะดู
ไม่ยากไม่ยากอยู่แถวมหาลัยนเรศวรนั่นแหละ
ร้านที่เป็นแบบว่าบุฟเฟ่เอาใจนักศึกษาคือ
ต้องยอมรับว่านักศึกษาเขากินเยอะ กินเก่งเพราะฉะนั้น ใช่

ที่เป็นเด็กมนเรสวนแล้วก็กินเก่ง

อ๋อแต่ถ้าไปกับคุณชนะก็บุฟเฟ่ใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าไม่ว่าก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกับผมหรอกครับ
ดิฉันว่าง ว่าง ไปกินได้ ฮะ คุณว่างตลอดขอให้เป็นของฟรีเหอะ ค่ะ ใช่ เออ